คุณผู้ชมค่ะทุกท่านเลยไปเติมความหวานกันดีกว่านะ
ช่วงสิ้นปีแบบนี้เราก็จะได้ยินข่าวดีบ่อยเรื่องงานแต่งงาน
ล่าสุดวุ้นเส้นวิธิภาค่ะคุณผู้ชมค่ะ

หลายคนคงเห็นภาพโอ้โหน่ารักจังเลย
จริงอยากจะมีโมเมนต์แบบนั้นบ้าง
ล่าสุดออกงานเป็นยังไงขอจ่อไมค์สัมภาษณ์หน่อย

ตอนยังไม่แต่งว่าสวยแล้ว
เมื่อวานนี้ทีมข่าวเราไปเจอสาววุ้นเส้นมา

แฟนหนุ่มนอกวงการคุกเข่าขอแต่งงานที่ปารีสไป นี่

เจอตัวทั้งทีก็เลยต้องรีบถามค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ใครเจอสาววุ้นเส้นต้องถามเรื่องนี้
เพราะว่ากระแสขอพรเรื่องความรักจากพระแม่ลัก

ปีนี้มาแรงมากแล้วเธอไม่ได้แค่ขออย่างเดียวคุณผู้ชมค่ะ
ปังเป็นผู้สร้างองค์พระแม่ลักษมีไปเลยจ้า

ไม่ใช่คือแบบว่าเขาก็ไหว้อยู่แล้ว

ก็คือมาทำบุญร่วมกันแหละ
อนะคะจะได้มีวาสนาส่งกันนะคะ

ไปฟังคำตอบจากสาววุ้นเส้นกันค่ะ

เราบอกว่าคือคือวุ้นบอกแต่แรกแล้วว่า
วุ้นไม่เคยขอความรักจากใครเลย

เพราะว่าทุกวันนี้เราก็มีความสุขดีกับคนคนนี้
เดี๋ยวเธอไปถามคุณนิกไหมหรือเขาขอฉันมา
คนหาว่าฉันไปขอเธอมาจากพระแม่
นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเธอขอฉันหรือเปล่า
เขาบอกก็ไม่แน่นะอะไรอย่างนี้
ตายแล้วพอฟังสัมภาษณ์ฉันไม่แน่ใจ
เป็นฝ่ายชายหรือเปล่าไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เออนะหรือว่าขอแบบทั้งคู่แล้วก็ได้มาเจอกัน

แต่ใดคือศีลเขาเสมอกันเขาถึงได้แบบคุกเข่าขอแต่งงานกันไปไง

อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
นอกจากนี้ค่ะสาววุ้นเส้นก็ได้เล่าโมเมนต์ในช่วงที่แบบถูกคุกเข่าขอแต่งงานให้ฟัง
บอกเลยว่าน้ำตาซึมทั้งคู่คุณผู้ชม
งานนี้สาววุ้นบอกว่าเซอร์ไพรส์ตรงที่ไม่คิดว่าฝ่ายชายจะขอแต่งงานในทริปนี้
เพราะว่าปกติแล้วฝ่ายชายเขาเป็นคนขี้อาย
ส่วนเรื่องแพลนแต่งก็คงจะเป็นปีหน้านะคะ

พอกอดเอวเขาก็เหมือนเจอกล่องที่กระเป๋า
เขาก็รู้แล้วว่าเรารู้เขาก็เลยพูดพูดเลย
อ้ายเขิน
คือหลังจากนี้หลังจากนี้ก็แบบอยากใช้ชีวิตกับเรา

แต่ถึงจะโป๊ะก็เถอะแต่พอถึงโมเมนต์นั้นจริงอะ
ผู้หญิงเราน้ำตารื้นมันใจฟูนะ

รอเชอรี่นะคะพี่รอดูโมเมนต์นั้นมากเลย
เอาเนื้อคู่กันมาเกิดยังไงอยู่ไหนอะ